เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วแหละ
เพราะว่าแชร์กันอยู่แล้วก็เมื่อวานนี้ก็พูดถึงกันอยู่เยอะเลยนะคะ
ครูทำร้ายเด็กนักเรียนก็คือใช้ไม้เรียวตีตีไปด่าไป
แล้วก็ยังใช้ไม้ตีนักเรียนที่เป็นสามมะเนรตีเข้าที่หัวสามมะเนร
ที่เชียงใหม่นะคะไปดูคลิปกันก่อนเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ
ภาพนี้คนวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะนี่ค่ะโรงเรียนปริยติธรรมค่ะ
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครับคุณครูก็เอาไม้
ตีสามเณรตีไปด่าไปด่าลั่นห้อง
คนเห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์เยอะนะคะ ตีใช่ตีหัวด้วยค่ะ ตีหัวซะด้วยสิ
ก็ตีที่ศีรษะตีที่หัวเนรนี่แหละใช่ไหม จริงค่ะ
ทีนี้เราตามความคืบหน้าเราไปที่วัดนะคะตามภาพในคลิปนะคะ
ก็ตอนที่นักข่าวเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอกับครูที่อยู่ในคลิปที่ตีสามเณรพอดี
ตอนเดินมาโรงเรียนน่ะเหรอ ใช่ค่ะกำลังเดินนี่นี่นี่นะคะ
ครับไปยื่นใบลาออกค่ะอ๋อลาออกเลยฮะ
ครูบอกว่าครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
สอนมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ครับ
ครูจะยื่นใบลาออกแต่โรงเรียนเนี่ยระงับเอาไว้ก่อน
ขอตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน อืม

ไม่ควรทำปฏิกิริยาแบบนี้กับนักเรียนที่เป็นสามเณร
รูปแบบการเรียนการสอนในปัจจุบันมันก็ปรับเปลี่ยนไปมากแล้ว
ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ต้องมาทำโทษกันแรง

มันมีวิธีการสอนหลายอย่างมากที่ไม่ใช่การทำโทษรุนแรงแบบนี้

ใช่ค่ะถูกต้องอันนี้เป็นประเด็นที่ยิ่งซ้อนเข้าไปอีก
ยิ่งกว่าทำร้ายเด็กนักเรียน นักเรียนเป็นสามเณรอีกอย่างนี้ค่ะ ครับ
ทางด้านนักเรียนที่เป็นสามเณรชั้นมหนึ่งนะคะ
อยู่ในคลิปที่ถูกครูทำโทษเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ครูทำโทษเพราะมีนักเรียนบางคนไม่ส่งกันบ้าน
ไม่ตั้งใจเรียนแต่ก็ไม่ได้โกรธครูนะคะ
เพราะยอมรับว่านักเรียนเองก็ผิดจริง

นักวิชาการศึกษาธิการชำนาญการกรมส่งเสริมการศึกษาเอกชน
นางยานิกาปานทองไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะ

ไปถามเรื่องนี้ไปหาแนวทางแก้ปัญหา
พระครูประยัติกิจจาพิวัฒน์ท่านก็บอกว่า
ตอนนี้โรงเรียนตั้งกรรมการสอบข้อที่จริง
ได้ข้อมูลมาว่าครูที่ทำโทษสามเณรที่เป็นนักเรียน
ทำโทษจริงนะในวิชาวิทยาศาสตร์
สาเหตุก็คือกลุ่มนักเรียนไม่ได้ทำงาน

ครูก็ยอมรับครูก็เสียใจ

เพราะว่าอยากให้เด็กนักเรียนมีความรับผิดชอบ

ก็กำชับครูตลอดว่าอย่าทำโทษนักเรียน
เพราะว่านักเรียนเป็นสามเณร
และครูก็เป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ครับ
ครูก็ยอมรับผิดค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิป
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
แต่ว่านักเรียนสามเณรพอรู้ข่าวว่าครูลาออก
ก็ตกใจไม่คิดว่าถึงขั้นที่ครูจะลาออก
คือส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ได้โกรธครูจริง

แล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ครูถึงขั้นไปยื่นใบลาออก